การชุมนุมวันนี้เนี่ยนะครับ ทางกลุ่มทะลุแก๊สนะ
เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุแก๊ส ใช่ค่ะ
มีเพจเฟซบุ๊คเรียบร้อยวันนี้นัดชุมนุมช่วงเย็นเย็นเหมือนเดิมที่แยกดินแดงนะฮะ
นี่คือภาพล่าสุดในขณะนี้นะครับ ซึ่งจากแยกดินแดงเนี่ยตอนนี้เนี่ย
มีกลุ่มผู้ชุมนุมไปอยู่ที่อนุโสรีชัยสมรภูมิด้วย
ค่ะดังนั้นเราก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพทั้งสองจุดเลยนะคะ
เราจะขึ้นภาพไว้ด้านข้างแบบนี้ต่อเนื่องค่ะ
มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
พร้อมที่จะรายงานสดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เย็นเย็นค่ำ
ติดต่อกันมาหลายวันแล้ว ใช่จุดยุทธศาสตร์สำคัญก็เนี่ยสามเหลี่ยมดินแดงต่อเนื่องเลยนะคะ
คือกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยเขาบอกว่าจุดประสงค์ในการออกมาเรียกร้องก็คือ
ก็เหมือนกับกลุ่มอื่นนั่นแหละที่เป็นแนวร่วมด้วยกัน
ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ
บางคนก็บอกว่าต้องการให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาดูแลเรื่องของปัญหาปากท้องของพวกเขาในช่วงเวลานี้หน่อย

แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีการเผชิญหน้าการปะทะกับเจ้าหน้าที่
ที่เข้าไปดูแลพื้นที่แถวแยกดินแดงเนี่ยอยู่ทุกวันนะครับ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่ง ได้โพสต์นะครับ
เป็นโพสต์เรื่องที่สถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิต ซึ่งมีอาคารที่ทำการอยู่แถวแยกดินแดง

แล้วตอนนี้เนี่ยเขาดูแลกลุ่มเด็กพิเศษที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า
ติดโควิดสิบเก้าหรือว่าจะต้องกักตัวอะไรก็แล้วแต่
นี่ฮะเขาโพสต์บอกว่าสถาบันราชานุกูลเนี่ย ที่ดูแลรักษากลุ่มเด็กพิเศษอยู่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุม
ตั้งคำถามเอาไว้ว่า พรุ่งนี้เนี่ยจะมีไปม็อบที่แยกดินแดงอีกไหมคะ
นะฮะแต่ว่าโพสต์เมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะฮะ บอกว่าอยากขอความอนุเคราะห์ให้ไปห่างจากโรงพยาบาลราชานุกูลหน่อย
เพราะเด็กพิเศษไม่สามารถทนเสียงดังได้เขาจะคลั่งสงสารทั้งเด็กและพยาบาล
แถมการรักษายังจะยากขึ้นด้วยขอร้องจากใจ ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะนะครับ
หลายคนก็ยืนยันว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กพิเศษเนี่ยเขาทนต่อเสียงแล้วก็สิ่งเราไม่ได้จริงนะฮะ
บางคนก็บอกว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษเพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
สถาบันราชานุกูลอยู่บนถนนดินแดงนะครับทุกผู้ชมครับแถวแยกดินแดงนี่แหละใกล้พื้นที่การชุมนุม
เราถามเรื่องนี้ไปยังแพทย์หญิงชฎาพิมพ์เผ่าสวัสดิ์นะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์สถาบันราชานุกูลนะครับ
ท่านยอมรับว่าการรวมตัวแสดงออกทางการเมืองที่แยกดินแดงโดยเฉพาะในช่วงหลังๆที่ติดต่อกันมาสิบกว่าวันแล้วเนี่ย
มันส่งผลกระทบจริงเพราะตอนนี้ที่สถาบันราชานุกูล ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามรักษาเด็กพิเศษที่ติดโควิด สิบเก้า ด้วย
ตอนนี้มีผู้ป่วยที่เป็นเด็กพิเศษยี่สิบหกคนมีครอบครัวอีกสามครอบครัว
รวมแล้วมีผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามสามสิบกว่าคน

คือพอมีเสียงดังอะไรเข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้เด็กเนี่ยเกิดอาการจริงนะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วคุณหมอชดาพิมบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กพิเศษที่ติดโควิดที่ดูแลอยู่ที่นี่
ส่งผลกระทบไปถึงประชาชนที่มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่นี่ด้วย
เพราะที่นี่เนี่ยนอกจากเป็นโรงพยาบาลสนามเป็นจุดฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าด้วย
หลายคนมีคิวมาฉีดห้าโมงเย็นปุ๊บทิ้งคิวกลับบ้านดีกว่า
เพราะว่าที่นี่จะฉีดให้ถึงประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
แต่กลัวว่าเดี๋ยวออกไปไม่ทันช่วงเวลาของการชุมนุมที่ตึงเครียด
จะได้รับผลกระทบเขายอมทิ้งคิวไปเลย
ห่างไปหลายวันแล้วแต่ทีนี้กำลังรอดูว่าถ้ามีขึ้นมาอีก
แล้วก็เสียงดังต่อเนื่องนานหรือดังกว่าเดิม
หรือว่ามีทุกวันติดกันอันนี้อาจจะมีผลกระทบเนอะ
ทีนี้ถ้ามีผลกระทบถามว่าเราต้องทำไงบ้างอย่างแรกเลยคือ
ผู้ปกครองที่อยู่ในห้องค่ะเขาจะเริ่มเดือดร้อนเพราะลูกไม่นอน
เด็กพวกนี้พอมีเสียงกระตุ้นเขารู้สึกร่างกายไม่สงบ
เขาก็จะกระตุ้นตัวเองเพื่อสงบตัวเอง
เพื่อที่จะสงบตัวเองแล้วก็ไม่นอน
พอไม่นอนเสร็จตามมาอีกวันหนึ่งก็มีปัญหาพฤติกรรมอารมณ์
ไม่มีสมาธิใช่ค่ะมันก็จะรวนเนอะนี่เรากำลังเราดูยังไม่มีคนไหนที่ต้องเพิ่มยา
ช่วยปัญหาพฤติกรรมที่เกิดจากเรื่องเสียง
อยากให้เป็นที่ที่สงบแล้วก็ไว้คนไข้ไว้เยียวยา
สิ่งแวดล้อมเป็นส่วนสำคัญในการรักษาค่ะ
ถ้ามันเสียงดังหรือคนไข้กังวลหรือกลัว
แล้วเขาพักผ่อนไม่ได้อย่างนี้มันมีผลกับการรักษามากเลย
เพราะว่าถ้าคนไข้พักผ่อนไม่ได้ยาที่ให้มันก็ทำงานได้ไม่ดี
คือทางเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอที่สถาบันราชานุกูล
บอกว่าเข้าใจนะฮะเรื่องของสิทธิในการชุมนุม
หลักประชาธิปไตยต่างการเรียกร้องการแสดงออกต่าง

เพียงแต่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่จะเป็นผู้ชุมนุมหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย
ขอให้กันพื้นที่หรือว่าห่างออกจากจุดที่เป็นโรงพยาบาลสนาม

ขณะเดียวกันที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์อยู่ที่ถนนดินแดงเหมือนกันนะครับ
ใกล้พื้นที่ชุมนุมเราได้คุยกับรองผอของโรงเรียนนะครับ
ก็คืออาจารย์อาทิตย์รอดแก้วนะฮะ
คืออาจารย์บอกว่ามันก็มีผลกระทบจริงนั่นแหละนะ
อย่างตอนนี้เนี่ยโรงเรียนอาจจะไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน

แต่ก็มีอาจารย์ที่มามีบ้านพักครู

บางทีมีควันมีแก๊สน้ำตาเนี่ยลอยเข้ามา
มีเสียงยิงกระสุนยางประทัดพลุเนี่ย
มาด้วยเสียงประทัด อาจจะมีเสียง พลุบ้างประทัดบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เสียงบีบแต่ หนักเลยที่จะ อยู่กันไม่ค่อยได้

มาสลายม็อบ ก็จะ มาสลายตรงหน้าโรงเรียนด้วย
ทีนี้ควันของแก๊สน้ำตาก็จะลอยเข้ามาในโรงเรียน
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ปรับวิธีการ
ทางโรงเรียนก็แก้ปัญหาด้วยการให้คุณครูหรือว่าเจ้าหน้าที่
ที่ต้องมาเนี่ยแล้วไม่ได้พักอยู่ที่นี่นะฮะ
ก็ให้กลับบ้านตั้งแต่ห้าโมงเย็นอันนั้นเป็นราชานุกูลนะครับ
แต่ว่าที่คุยเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของโรงเรียนพิบูรประชาสรรค์ที่อยู่แถวดินแดงนะฮะ
ม ทีนี้ค่ะมาดูเสียงสะท้อนจากชาวแฟลตดินแดงกันบ้างนะคะ
เพราะแน่นอนคุณผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวกับเราก็จะได้เห็นว่า
ยุทธศาสตร์สำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงเวลานี้ก็คือสามเหลี่ยมดินแดง
แฟลต์ดินแดงบอกว่าโอ้โห
การปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นภาพตั้งแต่ยี่สิบสิงหาคมนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วตรงนั้นเนี่ยคือแฟลต์ดินแดง
คือชาวแฟลต์ดินแดงบอกว่าดูตามภาพเลย
ก็จะมีการใช้แก๊สน้ำตา มีการใช้กระสุนยาง
แล้วก็อาจจะมีประทัดยักษ์หรือว่ามีการจุดพลุจากกลุ่มผู้ชุมนุม
แฟลต์ดินแดงบอกว่าเขาเดือดร้อนนะคะ
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่มีการสลายการชุมนุม
หรือว่าปะทะกันเนี่ยจะเป็นสักทุ่มสองทุ่ม
แล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงสี่ทุ่ม
หลังบางวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นก็เริ่มแล้ว
แฟลต์ดินแดงบอกว่าเนี่ยเขาก็เปิดร้านค้าร้านขาย

จริงเป็นช่วงที่เขาพอจะขายได้ก่อนเคอร์ฟิลล์
ต้องปิดแล้วปิดตั้งแต่ตอนเย็นเลย
พอมาช่วงค่ำสามสี่ทุ่มช่วงพักผ่อน

แก๊สน้ำตาอะไรแบบนี้เขาก็พักผ่อนกันไม่ได้
เขาบอกว่ากระทบหลายอย่างนะคะ
แล้วก็ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์

คือจากเหตุการณ์ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
ก็มีตำรวจควบคุมฝูงชน
ที่อยู่บนสะพานหน้าแฟลต์ดินแดงสาม
ใช้กระสุนยางยิงลงมาตามภาพนี้นะคะ

ก็เลยมีชาวแฟลต์ดินแดงเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บ
กระสุนยางเนี่ยฉลับโดนแขน

ตอนนั้นเนี่ยมีเพจข่าวก็กำลังรายงานข่าวอยู่ด้วย
เดี๋ยวดูคลิปตรงนี้ชัดกันอีกทีนึงค่ะ
นี่นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแฟนของคนเจ็บในเหตุการณ์นี้
เขาก็บอกว่าตอนนั้นตำรวจควบคุมฝุงชนกดดันกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปทางแฟลต์ดินแดง
แล้วก็มีการยิงกระสุนยาง
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็มีการร่นถอยมา
แต่ว่าทางกลุ่มของพวกเขาเนี่ยนะคะกลุ่มของทางคนเจ็บเนี่ย
เขากำลังทำขนมเค้กขายแล้วพยายามจะบอกเจ้าหน้าที่แล้วว่าเขาไม่ใช่ผู้ชุมนุมนะ
เขาเป็นชาวบ้านอืมแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยิงกระสุนยาง
แล้วกระสุนเนี่ยฉลับถูกแขนของภรรยาเขา
ปลอกกระสุนยังอยู่ในกล่องโฟมใส่ขนมอยู่เลยคุณผู้ชม
แฟลต์ดินแดงบอกว่าก็เดือดร้อนแหละ
ก็ไม่ได้จะไปห้ามกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้วิ่งมาหลบในแฟลตอะนะ
มันก็ห้ามกันไม่ได้ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ใช้ความละมุนละม่อมฟังเหตุผลหน่อยได้ไหม
เขาก็ให้ดูแผลนะคะ สคนนั้นน่ะ จ่อปืนมาได้ยังไง คือว่าเราไม่ได้อยู่ในชุมนุมนะพี่ เราอยู่ใต้แฝดกันแล้วก็ถือให้แฟนน้องถือกล่องไปให้ดูว่าลูกกระสุนยางก็อยู่ในกล่องกล่องก็เสียหายสักพักก็ตามคลิปเลยเขาสูงเข้าไปมันยิงสวนเข้ามาอีกเลย ยิงมาสามสี่นัดอะพี่ครับพวกผมก็โมโหด่าไปเลยด่าว่าเกี่ยวอะไรกันนะครับ ก็ด่าก็คือเรา เพราะหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในม็อบเราอยู่ใต้แฝด
เราขายของคือว่าคุณยิงเข้ามาอย่างนี้มันโอ้โหมันไม่ใช่แล้วพี่แบบ ใช่มัน ฉลับ ยิงเสร็จยักคิ้วพวกผมด้วย นี่คือเรื่องจริงพยัก หน้าด้วยยิงไม่สนใจเลยเพราะวัยรุ่นมันต้องวิ่งหลบเข้ามาในแฟลต แล้วเราจะพูดกับเขายังไงพี่ ใช่แล้วมาโดนแขนแฟน แฟนพี่ผมครับ มาพยัก หน้ามาดิอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อีกหนึ่งในผู้เดือดร้อนค่ะในวัดค่ะเป็นเจ้าของร้านขายกุ้งเผา
เล่าให้ฟังว่าตอน สิบสอง สิงหาคมนะคะ

กลุ่มผู้ชุมนุมที่วิ่งหลบเข้าไปในซอย
คนในซอยก็แตกตื่นวิ่งหนี
เพราะมีการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตา
หลังคาร้านของเขาเป็นรู
ตอนนี้ทำอะไรได้ก็คือซ่อมเองครับ

สิงหาคมส่งอาหารก็ไม่ได้นะคะ
คือลูกค้าสั่งอะไรเนี่ยส่งไม่ได้เลย
สูญเสียรายได้ไป สี่พัน บาท
ส่วนร้านน้ำของคุณตายก็เล่าให้ฟังว่า
ตอนห้าโมงเย็นร้านยังเปิดอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กดดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้หนีมาทางแฟลต์ดินแดง

ชาวบ้านที่นั่งเล่นอยู่ใต้แฟลต์สอง

บางวันแก๊สน้ำตามันก็คลุ้งไปทั่วบริเวณ
คนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเธอพักอยู่ชั้นสามแฟลต์สอง

ก็ต้องเอาผ้าชุบน้ำปิดหน้าเอาไว้เพราะว่าหายใจไม่ออกค่ะ

พอกระเบื้องแตกลงมาควันมันก็ลงมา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

มันดังเป็นโอ้โหเป็นครึ่งชั่วโมง
เอาไปฝันบ้างไหมเอาไปแบบหรือแบบทำให้เราแบบลำบาก
นอนหลังบ้านปิดแบบหายใจไม่ออก
อ่า
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากผู้คนในพื้นที่นะครับ